เมื่อวานเราบอกว่าเข้าสู่ฤดูฝน
โอ้โหแล้วมันก็กลายเป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นเลยนะคะ

อย่างที่เห็นเลยพายุซัดโดมโรงเรียนถล่มเมื่อวาน

ยังมีทั้งเด็กนักเรียนมีผู้ปกครอง
มีเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
โดมมันถล่มลงมาจนทับทั้งเด็กทั้งผู้ปกครอง

อดรวมการเสียชีวิตตอนนี้เจ็ดราย
แล้วก็บาดเจ็บสิบแปดรายนะครับ
เป็นนักเรียนนะครับ ที่มาซ้อมบอล อ่า

หลายศพนะครับตอนนี้เบื้องต้นสี่ศพ ได้รับแจ้งนะครับแต่ยังไม่ใช่
เจน โรงเรียนเนินปอ ตอนนี้กำลังเจ้าหน้าที่กำลังระดมช่วยเหลือกันอยู่
เบื้องต้นเป็นชาวบ้านนะฮะติดฝนนักเรียนก็ติดฝน
เข้ามาหลบในอาคารเรียนเกิดถล่มขึ้นนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวาน
ตอนช่วงเย็นนะครับเพราะว่าฝนตกลงมาในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตร
รวมถึงในพื้นที่ของโรงเรียนแห่งนี้ด้วยนะครับ
ก็คือโรงเรียนวัดเนินปอตำบลเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับ
ปรากฏว่ามีทั้งฝนมีทั้งลมและทำให้หลังคาของโดมโรงเรียนถล่มลงมาครับ
เด็กนักเรียนผู้ปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนะฮะ
หลบฝนอยู่ในนั้นรวมถึงซ้อมฟุตบอลอยู่ในนั้น
ปรากฏว่าถูกโดมทับเสียชีวิตภายใน
แล้วก็มีที่บาดเจ็บจำนวนมากนะครับ
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนของจังหวัดพิจิตรนะฮะ

พยายามที่จะหาตัวของผู้บาดเจ็บ
เพื่อที่จะนำออกไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าการทำงานก็เป็นไปด้วยความยากลำบากคุณดูสิ
ซากปรักหักพังของโดมรวมถึงความระมัดระวัง
ที่กลัวว่าโดมหรือว่าชิ้นส่วนเหล็กอื่นเนี่ย

แล้วก็โดยรอบไฟฟ้าดับทั้งหมด
ซากต้นไม้ใหญ่ที่ถูกพายุพัดโค้นก็หักล้มระเนระนาดนะครับ
เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุฝนตกหนัก
แล้วก็มีลมพายุพัดค่อนข้างแรงนะครับ

แต่ว่ามาเตะฟุตบอลกันตามปกติ
โดยพานโรงของโรงเรียนก็มาเตะฟุตบอลกับเด็กด้วย
และพานโรงก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะฮะ

ก็เข้าหลบฝนภายในอาคารที่ เนี่ย
ตรงนี้ลมมันพัดถล่มมาเนี่ยนะครับ
ฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์นะฮะ
ก็เกิดมาเลยนะครั้งแรกในชีวิตเลย จ้าทั้งฝนทั้งลมโอ้โหแล้วลูกเห็บตกเลย ฝนทั้งลมเลยเหรอ เออแล้ว
คุณผู้ชมฮะคนนี้นอกจากเป็นผู้เห็นเหตุการณ์แล้วนะฮะ

คือพานโรงที่เสียชีวิตคือญาติเขานะครับ
แล้วก็ตอนเมื่อคืนที่พี่ผู้หญิงคนนี้
เข้าไปพยายามที่จะหาดูว่า
หลานของเขาอีกคนชื่อบิ๊กหายไปไหน
คาดว่าบิ๊กยังติดอยู่ใต้ซากประหลักหักพัง
และเป็นผู้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คุณผู้ชมฮะศูนย์เสียทั้งญาติศูนย์เสียทั้งหลานนะครับ
คุณผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานเต็มที่นะครับ
ในการที่จะกู้ร่างของคนที่อาจจะเสียชีวิตอยู่ภายใต้โดมนี้

แล้วก็กู้ซากประหลักหักพังนี้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้นะฮะเรามีความคืบหน้า
เพราะว่าตำรวจกู้ภัยและกองพิสูจน์หลักฐาน
ก็ยังทำงานอยู่ตรงนี้เต็มที่นะครับ
โดยทางด้านของรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเนินปอที่เกิดเหตุแห่งนี้ บอกว่าเหตุที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะฮะไม่ใช่เฉพาะที่โรงเรียนที่รับความเสียหายแต่ทั้งตำบล
ในพื้นที่ของตำบลเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร
ได้รับผลกระทบบ้านเรือนประชาชนพังเสียหายจากลมพายุ
และตอนนี้กำลังดูแลอำนวยความสะดวกเรื่องงานศพ
ของทั้งพานโรงเจ้าหน้าที่โรงเรียน

กำลังฝึกซ้อมให้กับเด็กด้วยนะครับ
เรื่องต้นวันนี้มีการสั่งปิดโรงเรียน
เพื่อเคลียร์ซากปรักหักพังที่เกิดจากพายุ
พื้นที่ในการจัดการเรียนการสอนในวันพรุ่งนี้

ต้องรองงบประมาณในการซ่อมแซมต่อไปนะครับ
ขณะที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเนินปอนะฮะ
ก็บอกว่าอาคารโดมที่เกิดเหตุเนี่ย

พังเสียหายและกลายเป็นข่าวเศร้านะครับ
ส่วนความเสียหายอื่นจากการสำรวจนะครับ
มีบ้านเรือนประชาชนเสียหายทั้งหมดหกหมู่บ้าน
มากกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนอย่างที่บอกทั้งตำบลแล้วฮะ
เบื้องต้นได้มีการตั้งเต็นต์วอลูม
รับแจ้งเหตุความเสียหายเพิ่มเติมของชาวชุมชนด้วยนะครับ
แล้วก็สร้างโรงทานและมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้น
ตามระเบียบของทางราชการแล้วนะครับ
นายกเทศก็อยู่ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
ข้ามคืนมาถึงตอนนี้เลยนะฮะ
โดมก็คือเป็นหลังคาสูงหลังคาเมทัลชีทธรรมดานี่แหละนะคะ
สร้างโดยใช้งบประมาณการเรียรายของคนในชุมชน
แล้วก็ใช้แรงงานในชุมชนในการสร้างนะคะ

ครับผมแล้วตอนนี้มีความเสียหายยังไงบ้างครับ เอ่อ

บ้านเรือนที่เสียหายเนี่ยเสียหายทั้งหมดหกหมู่บ้าน
ได้รับความเสียหายมากกว่าร้อยหลังคาเรือนค่ะ
แล้วผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตเท่าไหร่ยังไง
ผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบห้า ราย

ตอนนี้ยังรับการรักษาที่โรงพยาบาลพิจิตร
โรงพยาบาลสามงามและโรงพยาบาลวชิระค่ะ
แล้วก็มีโรงพยาบาลเอกชนหนึ่งราย เนี่ยครับ
เป็นข้อมูลล่าสุดเลยนะครับที่ท่านนายกเทศได้เปิดเผยออกมานะครับ
รวมแล้วมีผู้ประสบเหตุ ยี่สิบห้า ราย
แบ่งเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บสิบแปดราย
ซึ่งได้รับบาดเจ็บส่งเข้าโรงพยาบาลสามงาม สิบเอ็ด รายนะครับ
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลวัชิระบารมีอีกเจ็ดรายนะฮะ
แต่ที่เป็นข่าวเศร้าที่สุดคือผู้เสียชีวิตเจ็ดราย
ก็คือนักการพานโรงหนึ่งราย

เด็กนักเรียนของโรงเรียนวัดเนินปอเองสองราย
แล้วก็ยังมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนอื่นอีกสองรายนะครับ
พอได้ฟังข่าวนี้มันกลายเป็นข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นจริงนะคะ